อันนี้เป็นข่าวเลิกลานะจากแฟนสาวมีนตาอินทิรานั่นเอง
แต่ว่าน้องเนี่ยทำใจได้แล้วกลับมาแล้ว

บ้างไฟสไลเดอร์ที่ร่วมนำแสดงด้วยนะคะ
พร้อมกันนั้นหนุ่มเน็กเนี่ยก็ยังเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ

ศึกวันดวนเล่าอุ้ยนะคะปลายเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
เน็กเนี่ยบอกว่าเพลงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากช่วงที่กำลังเศร้า
เรื่องความรักนี่แหละค่ะเพราะว่าเพื่อนผู้ชายเนี่ย
ชอบชวนไปปลอบใจในวงเล่าภาษาวัยรุ่นไทยบ้านนะคุณผู้ชม
ก็เลยหยิบโมเมนต์ฮามานำเสนอค่ะ
เพลงม่วนมีจังหวัดคึกคักนะให้ได้เต้นกันด้วย
ส่วนเรื่องความรักค่ะหนุ่มเน็กเนี่ย
บอกว่าไม่ต้องพักหรอกครับเพราะว่ามีคนเข้ามาคุย
ให้มันพอคลายเหงากันบ้างแหมเพราะรูปหล่อ

ก็ขอลุยโกยงานโกยเงินดีกว่านะคะ
ใครสนใจอยากติดต่องานก็ทักครับทักครับมาได้เลยนะคะ

เพลงใหม่สิปล่อย สามสิบเอ็ดธันวาเอ้ย สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้

เพราะว่าหนึ่ง หลายพื้นที่เริ่มเริ่มผ่อนคลายมาตรการลงแล้ว
นี่แหละนะคะก็ทำงานกันต่อไปคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็รอติดตามผลงานใหม่แบบไทยบ้านแบบนี้ด้วย